ท่านผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเจ็ดนะครับเข้าพบท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
เพื่อรายงานผลการตรวจสอบกรณีสวยสติ๊กเกอร์ ที่มีรายงานข่าวระบุว่า
มีรองผู้การจังหวัด มีรองผู้การจังหวัดเข้าไปเกี่ยวข้อง
แต่ว่ายังไม่ขอเปิดเผยรายละเอียดนะครับ
พลตำรวจโทษธนายุทธ์วุฒิจรัสธรรมรงค์ครับ
ผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคเจ็ดเข้าพบพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประพัฒน์

คือไปรายงานความคืบหน้านะครับการสั่งให้ตรวจสอบรายชื่อเจ้าหน้าที่
หลังจากปรากฏเป็นข้อมูลที่สหพันธ์การขนส่งแห่งประเทศไทย
ส่งมอบให้นายวิโรธลักษณะอดิศรว่าที่สสพรรคก้าวไกลเมื่อวานนี้แหละครับ
ซึ่งรายชื่อที่ถูกจับตานะครับมากที่สุดก็คือ
ขอไปฮะพันตำรวจเอกนายหนึ่งสังกัดรองผู้ประคับการตำรวจจังหวัด
ในสังกัดกองบัญชาการตำรวจภูธรภาคเจ็ด
อีกทั้งยังมีข้อมูลบอกว่า ภรรยาของท่านเนี่ยทำธุรกิจมีโรงสีเกี่ยวข้องด้วย
แต่ย้ำว่าทั้งหมดนะครับเป็นข้อมูลที่สหพันธ์ขนส่งส่งมาให้
ขณะที่ท่านผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคเจ็ดนะครับท่านก็มีท่าทีแบบนี้ครับ

เดี๋ยวพี่เจอผบแป๊บเดียวเจอผบก่อน ไม่ใช่เบื้องต้นเนี่ยทางคุณวิโรจน์ระบุเลยว่าเป็นรอง รองผู้การตำรวจทางหลวงไอ้ตำรวจภูธรนครปฐม ชื่อเขาบอกว่าไง เดี๋ยวเดี๋ยว
พี่พี่ยังขอตรวจสอบนิดนึงนะเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงพี่เจอท่านผบก่อนเดี๋ยว แล้วหลักฐานตรงนี้มันมี ถ้าชัดเจนยังไงพี่ดำเนินการทาง
สำหรับข้อมูลนะครับพันตำรวจเอกนายดังกล่าว
มีรายงานว่าก็ยังปฏิบัติหน้าที่อยู่ที่กรประคับการตำรวจภูทรนะครับ
ภูทรจังหวัดนะนะ คือผู้บังคับบัญชาในพื้นที่
ยังไม่ได้มีคำสั่งให้ตั้งกรรมการสอบสวนอะไร
ช่วงที่เป็นสารวัตรเคยสังกัดอยู่ในกองบังคับการตำรวจทางหลวงครับ
ในกองกำกับการที่ดูแลถนนหลวงหมายเลขสี่
แล้วก็ขยับมาเป็นผู้กำกับการในจังหวัดสมุทรสาครจังหวัดนครปฐมนะครับ
จนขึ้นเป็นรองผู้ประคับการครับแล้วภรรยาก็เป็นเจ้าของโรงศรีในนครปฐมนั่นแหละครับ
พลตำรวจโทอาชยนไกรทองนะครับโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติเปิดเผยบอกว่า
ท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติมอบหมายให้เจรตำรวจและกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง
ว่าเป็นหน้าเสือออกสติ๊กเกอร์นั่นน่ะย้ำว่าหากหลักฐานการกระทำความผิดชัดเจ
ต้องถูกดำเนินคดีทั้งอาญาและวินัยครับส่วนความคืบหน้านะครับที่นายวิโรธเนี่ย
โพสต์คลิปบนเฟซบุ๊กเป็นรูปสติ๊กเกอร์แบบใหม่ซึ่งเป็นรูปพระอาทิตย์
ผ่านทาง ผ่านทางเหมือนเดิมนะนี่นี่นี่ฮะนี่ฮะ นะครับเป็นหน้าของนายวิโรจน์และมีสติ๊กเกอร์รูป
สโรมนะครับที่บอกว่าเราไม่มีสวยครับ
ก็ต้องบอกว่าจากการเปิดเรื่องนี้ของว่าที่สสก้าวไกลก็ทำให้มีการดำเนินการอย่างต่อเนื่องนะ